ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็คือศุกร์เสาร์นี่แหละฮะ
หลายคนก็ขับรถพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัด

เพราะว่าไม่งั้นจะเกิดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำนะครับ
แต่ว่าไม่เห็นว่ามีรถพ่วงนั้นไปจอดอยู่ข้างทาง

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถพ่วง สิบแปด ล้อ
จอดรอเพื่อเลี้ยวขวาเข้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง

เมื่อจู่รถตู้สีขาวที่วิ่งมาด้วยความเร็ว

พร้อมกับรีบแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าปั๊มน้ำมันคาวเทค
ถนนนางรองประคำอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ
หลังเกิดเหตุดับเพลิงเทศบาลเมืองนางรอง
ต้องเร่งใช้น้ำฉีดใส่รถทั้งสองคัน

เนื่องจากมีแก๊สรั่วและน้ำมันไหลออกมา
กู้ภัยต้องใช้เครื่องตัดทางงัดซากรถอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง
จึงนำร่างของนายพรชัยจรเอกาอายุ สามสิบสาม ปี
คนขับรถตู้ที่เสียชีวิตถูกอาจติดคาซากรถออกมาได้สำเร็จ
นายสมทรงชุมเสนาอายุ สามสิบสาม ปีคนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อระบุว่า
ขณะขนมันสำปะหลังไปส่งที่จังหวัดนครราชศรีมา

แต่จู่รถตู้คันดังกล่าวได้แซงรถอีกคันมาอย่างรวดเร็ว
ก่อนจะพุ่งชนอย่างจังทำให้คนขับเสียชีวิต
ตำรวจสพนางรองอยู่ระหว่างสอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริง
ส่วนคลิปนี้เป็นภาพที่เห็นกันดาดดื่นบนท้องถนน
กลายเป็นภาพชินตาและเป็นเรื่องปกติของใครหลายคน

เมื่อกล้องวงจรปิดบันทึกภาพขณะรถจักรยานยนต์คันหนึ่ง
ขี่ออกมาจากซอยก่อนที่จะเลี้ยวขวาย้อนสอนเพื่อข้ามไปอีกฝั่งถนน
และแล้วก็ถูกรถเก๋งที่ขับมาทางตรงพุ่งชนอย่างจัง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นางสาวอารยายีมะหมัดอายุ ยี่สิบเก้า ปี
และนางสาวมาริสายีมะหมัดอายุ ยี่สิบสี่ ปีสองพี่น้อง
ได้รับบาดเจ็บนอนอยู่กลางถนนสัจกุลในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา
รถจักรยานยนต์ด้านหน้าพังยับเยิน
ส่วนรถเก๋งคู่กรณีหน้ารถด้านซ้ายได้รับความเสียหาย

ตำรวจสอบสวนทราบว่าขณะเกิดเหตุสองพี่น้องกำลังขี่รถจักรยานยนต์
แมวไปหาหมอโดยขี่รถย้อนสอนเพื่อข้ามไปอีกฝั่งถนน
มองไม่เห็นรถเก่งที่ขับมาทางตรงจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
ส่วนแมวของผู้บาดเจ็บคาดว่าน่าจะตกใจกลัววิ่งหนีหายไป
เช่นเดียวกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในพื้นที่ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
เมื่อหญิงสาวคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ารถเก๋งอย่างกระทันหัน
บนถนนสาย สามหนึ่งสามแปด หน้าสำนักงานแขวงการทางคลองกิว
ทำให้คนขับขี่เสียชีวิตคาที่
ซึ่งจากการตรวจสอบพบว่าผู้เสียชีวิตคือนางสาววันดีทำดีอายุเพียง สิบแปด ปีเท่านั้น
ด้านหน้ารถพังยับเยินกระจกด้านซ้ายแตก
นายนัทพงศ์แสงอรุณอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถเก๋งอ้างว่า
ตัดหน้าอย่างกระทันหันทำให้เบรกไม่ทัน
ตำรวจเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้ง